ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
ทำทีจะมาขอซื้อเบียร์ที่ร้านชำ
แล้วจังหวะที่คนขายไปหยิบให้

กล้องวงจรปิดจับภาพได้มาถึงแล้ว

ศรแดงผู้ก่อเหตุคนนี้มาถึงนะคะ
เข้ามาขอเบียร์หน่อยครับ

พอมาถึงปั๊บเจ้าของร้านก็ไปหยิบเบียร์ในตู้แช่

นี่เจ้าของร้านกำลังไปหยิบเบียร์สักสามขวดนะ

เอาอะไรเอายี่ห้ออะไรเอากี่ขวดยังไง
นี่พอเขาเปิดเท่านั้นแหละดูสิ

ใช่ค่ะแล้วหยิบอะไรไปนี่เนี่ยลิ้นชักออกมาแล้ว

เออ แล้วดูสิขนาดแม่ค้าเดินมาถึงตรงนี้แล้ว
เฮ้ย คือเห็นคาตาแล้วผู้ชายคนนี้ยังไม่หยุดนะ
เอื้อมหยิบเอามือถือแล้ววิ่งออกไปเลยค่ะ
อันนี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วไปเลย
แม่ค้าก็วิ่งตามไปไม่ทันแล้วคุณ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ร้านขายของชำอยู่ในซอยริมคลองค่ะ
ที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะ
หลังจากเกิดเหตุคุณป้าเจ้าของร้าน
คุณป้าอินทุออนวัยห้าสิบเจ็ดปี

ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่า
ป้าขอซื้อเบียร์สามขวด
ขวดมัน๑๘๐ใช่ไหมยังไม่จ่ายตังค์
จังหวะนั้นป้าไปหยิบเบียร์ในตู้แช่
คนร้ายมันก็มาลื้อเก๊ะลื้อโต๊ะตรงนี้ในลิ้นชักค่ะ
วางอยู่บนโต๊ะหยิบไปเลยแล้วก็ขึ้น มอเตอร์ไซค์ไป เลยค่ะ มันก็อยู่ แต่เฮาก็เลี้ยวเบิ่งหน้าจังซี่เนาะเบิ่งเบิ่งเบ
โอ้นี่ขนาด ป้า ตาม ออกไปพร้อมกับคุณลุง แล้วนะเขาก็เลย ว่า จักบาทร้อยแปดสิบ

คนร้ายน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ตะเวนดูเป้าหมายแล้วแหละ
ว่าร้านไหนนะที่ยังเปิดอยู่หรือว่าปิดแบบดึก
หรือถ้าเกิดเจ้าของร้านเป็นผู้หญิง
ก็จะทำท่าทำทางเหมือนกับจะมาขอซื้อเบียร์ค่ะ
พอเจ้าของร้านเผลอหันหลังให้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ

เปิดลิ้นชักทำงานเปิดเก๊ะที่เก็บเงิน
แต่ว่าเงินตรงนั้นมันไม่มี
เนื่องจากว่าป้าเขาบอกว่า ป้าจะปิด ร้านแล้วไง สองสาม อันที่หอย

แล้วมันก็ฉวย อะไรได้ก็ฉวย ไปอะค่ะ กล้องอยู่ ไหนครับ

ยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่นะคะ
ตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วย
เดี๋ยวจะไปก่อเหตุกับร้านของชำร้านอื่นอีกนะคะ